ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
ตายแล้วอะไรจะแสบแก้วหูขนาดนี้คะคุณพี่
ส่งไลน์มาคุยกันด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะมีเรื่องอะไรมากัดจิกกันบ้างนั้น ทักทายเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
ไปติดตามกันเลยในสบัดข่าวเด็ด
สุดร้อนภาพถ่ายปริศนาถ่ายติดแค่ครึ่งเดียว
โอ้โหขนลุกสู้แล้วอีกครึ่งหนึ่งเราไปไหน
สาวคนนี้อ้างว่าถูกผีเข้าสิงนานหนึ่งปี
หมอปลาเข้าช่วยเหลือสุดท้ายจะเป็นยังไงต้องติดตาม
กลุ่มชายกว่ายี่สิบคนซัดนัวกันหน้าโรงพัก

กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สวยมากค่ะ โอ้โหได้ค่ะได้ อีกได้อีกโอ เค ค่ะ ค่ะ ได้ อีก

เดี๋ยวจะส่งไลน์ให้นะน้องใบตอง ทำไมคะยังไง
สวยเลยทีเดียวแต่ฮะภาพที่น้องใบตองถ่ายมาเนี่ยนะคะ
มันชัดดีค่ะแต่ภาพที่ดิฉันจะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้ค่ะ
ถ่ายมาถ้ามันติดแค่ครึ่งเดียวค่ะคุณ เฮ้ย
น้องใบตองคะช่วยพี่ดูและช่วยตอบ
ทีว่าเห็นใช่ไหมคะ เห็นค่ะพัดลมอะชัดมากเลย
ไม่ใช่ค่ะคือเลยไปอีกเลยไปอีกนิดนึง
เอาเตียงขาเตียงขาเตียง
ขาคนนะคะเห็นไหมคะขาคน

ต่ายติดแค่ครึ่งเดียวมันยังไงโอ้โห เห็นแล้วก็ขนลุกคุณผู้ชม
ภาพเนี้ยนะเขาถ่ายแล้วก็เผยแพร่ลงไปในติ๊กต๊อกของคุณต้อมแบบ พี เค หนึ่งหนึ่งสี่
โพสต์คลิปเอาไว้ระบุแคปชั่นด้วยบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ย
ทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่ในห้องดับจิตค่ะ อุ๊ย
แล้วก็ถ่ายภาพแบบนี้มาติดภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนเรานี่แหละ
โทษนะคะถ้าดิฉันทำงานในนั้นไม่กล้าหยิบโทรศัพท์จริงค่ะ
กลัวใช่ไหมกลัวจะมีคนอื่นนอกจากเรา อุ้ย ใช่
คุณผู้ชมมันก็หาคำตอบไม่ได้ตกลงมันคืออะไร
แต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์ดูนะมันก็น่าคิดได้หลายอย่างอย่างเช่น
เอ๊ะเขาเขาก้มก้มหน้าก้มตัวลงหรือเปล่า เออเป็นจังหวะก้มตัวหยิบของแล้วก็มุมของเตียงบัง
ใช่เป็นไปได้ไหมแบบนั้นนะคะ
แต่บางคนก็แบบนี่มันห้องดับจิตจะให้คิดเป็นอย่างอื่นได้ยังไง
ก็ต้องคิดว่าเป็น เป็น เป็น เป็น ผีล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เอาแล้วแต่เลยนะใครจะคิดยังไงใครจะมองแบบไหน
เรื่องนี้ถ้าหากว่ามีความชัดเจนจากเจ้าของโพสต์แล้วเราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังแหละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากจะให้ต้องไปคิดมากนะคะ
มันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของแสงก็ได้นะในการถ่ายรูป เป็นไปได้หมด
เพราะว่าเป็นมุมกล้องที่เนี่ยบังเอิญก้มลงไปพอดีอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ก็เป็นไปได้นะคะน้องใบตองเคยถ่ายอะไรติดแปลกไหมคะ
ไม่เคยค่ะแปลกที่สุดก็ติดตัวเอง แปลกไหมคะก็แปลก
ก็อาจจะแปลกสำหรับบางคนแต่สำหรับเราถ่ายตัวเองสวยที่สุด
แต่เรื่องนี้แปลกเหมือนกันคุณชิสาคืออย่างนี้ค่ะ
มีคนไปพบกับลอยประหลาดขึ้นอยู่บนรถของคนที่เอารถมาซ่อมที่อู่แห่งนี้
แต่เขาเชื่อว่ารอยแบบนี้มักจะมาให้โชคค่ะ
นี่คุณชิสาคุณว่ารอยมันคุ้นไหม
เห็นบ่อยมากเลยพักเนี้ย เออถ้าเห็นแบบนี้เขาคาดว่าน่าจะเป็นรอยของ พญานาคแน่นอน
ใช่ค่ะคุณนี่แหละรอยที่คาดว่าน่าจะเป็นรอยของพญานาค
ตั้งอยู่ริมถนนสามศูนย์เจ็ดเก้าคลองรังเส้นในเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่

ตัวเลขเยอะไปหมดเลยนะคะอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพจังหวัดปราจินบุรี

นายจักริดชูเจริญอายุสามสิบเก้าปีเป็นช่างติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ของร้านนี้แหละ

เขาบอกว่าเขาพบกับรอยประหลาดนี้ที่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
อยู่บนหลังคารถเก๋งของลูกค้า

ลูกค้ามาจอดรถเอาไว้เพื่อจะรอติดตั้งเครื่องเสียงไงคุณ
และจากนั้นทีมข่าวของเราก็โอ้ถ้ามีข่าวแบบนี้เราต้องไปค่ะ

ทางไปพิสูจน์ค่ะไปถึงก็เจอปุ๊บเออไปปุ๊บก็เจอปั๊บไป ปั๊บก็เจอปุ๊บ จ้ะ

คุณรอยนี้ลักษณะก็คล้ายเอาจริงว่าคล้ายก็คล้าย
แต่เขาบอกว่าคล้ายกับงูขนาดใหญ่เหมือนกัน
ซึ่งบริเวณข้างร้านนั้นก็มีรูปปั้นพญานาคสองตน
พอช่วงเช้าเขาก็นำรถคันนี้มาจอดหน้าร้านปรากฏว่านี่ เอารถมาแล้วเห็นชัดเลยว่ารอยแบบนี้
เขาก็เลยเอกใจเรียกเพื่อนมาช่วยดูหน่อยนี่นี่เห็นเหมือนกันไหมคิดว่าเป็นรอยอะไร
แล้วที่สำคัญประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าข้างร้านเขามีการบูชาพญานาคด้วยไง
เห็นไหมเมื่อกี้มีรูปปั้นพญานาคสองสีเลยอะก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ
แต่ตัวเขาเชื่อเนี่ยเห็นไหมนี่คือพญานาคนะเขาเชื่อว่ารอยแบบนี้รอยพญานาคแน่นอน
แต่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเคยเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเองปกติก็คือดูในไทยรัฐทีวีอย่างเดียว
แต่คราวนี้เจอกับตัวเองจริงส่วนตัวเขาคิดว่านั่นแหละพอเจอกับตัวเองน่าจะต้องมาให้โชคให้ลาภกับเขา
เออไม่เจอกับตัวไม่รู้นะของแบบนี้นะแต่ก็ไม่แน่เอางี้แม้ไปติดกงจรปิด
จะได้รู้ให้มันชัดไปเลยตกลงเป็นเพราะอะไร เออเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่า ดี
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่ขอนแก่นหญิงสาววัยยี่สิบสามปีเธอบอกว่าถูกผีสิงมาตลอดหนึ่งปีอะ
อยู่ไม่ไหวแบบนี้ให้หมอปลามาช่วยหน่อยค่ะ
หญิงสาวที่ว่านี้นะคะเธอคือนางสาวไอซ์อายุยี่สิบสามปีค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลตะกัวป่าอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
เธอพาผู้สื่อข่าวมาที่บ้านแล้วก็พูดคุยให้ฟัง
บอกว่าหนูเนี่ยมีอาการคล้ายกับถูกผีสิงเข้าร่างมานานกว่าหนึ่งปี
ความรู้สึกมันเหมือนมีใครอยู่สักคนหนึ่งมาอยู่ในร่างเรา

แล้วปกติตัวเธอกับสามีไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะ
จนกระทั่งว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านด้านจิตเวช
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดขอนแก่น

แต่กินเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม
แถมยังมีอาการแปลกขึ้นอีก

เมื่อหาหมอทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ไปหาหมอทรงหมอธรรมเลย

ผีตาผียายไม่อยากจะให้เธออยู่บ้านนี้ เฮ้ย

จะรู้สึกเหมือนมีคนมายืนดูอะไรไว้

เธอก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้พระมาช่วยแล้ว

บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยไล่ผีออกจากร่างให้
พระท่านก็เลยขึ้นมาทำพิธีบนห้องพระเนี่ยค่ะ
แต่แต่วิธีการเนี่ยแหมมันแปลกนะ
คือพระเนี่ยทาแป้งใส่มือ
แล้วก็ล้วงไปจับอวัยวะเพศและหน้าอกของเธอคุณ

มันถูกหรือเปล่าหรือยังอะไรยังไงคะพระอาจารย์อู๊ดค่ะ
เธอก็เลยตกใจแล้วก็วิ่งลงมาหาสามีที่รออยู่ข้างล่างอะค่ะ
น่าประหลาดใจเหมือนกันนะวิธีการนี้

หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาถึงบ้านพอดี
เหรอ นะเธอเห็นเธอก็อุ้ย
กรี๊ดดังลั่นทุกคนที่เห็นก็ตกอกตกใจ
หมอปลาก็เลยเอามือไปกดที่ศีรษะของเธอ
ค่ะ จากนั้นนางสาวไอซ์เนี่ยคุณผู้ชม นี่นี่ เป็นแบบนี้เลยค่ะเฮ้ย เฮ้ยคุณดูดิ

ไม่เป็นไรรู้รู้แล้วให้ให้นั่ง

ฟังนะ อาการแบบน้องเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ผี แต่มันเกิดจากวิทยาศาสตร์
แสดงว่าแฟนเราเนี่ยเคยใช้วิทยาศาสตร์เยอะ เข้าใจไหม
ที่หมอถามแฟนว่า เอ่อเคยคิดว่าผัวมีเมียน้อยไหม
นี่คือมันเป๊ะเลย แสดงว่าก่อนหน้าที่เราจะป่วยหูแว่วเนี่ย
เราต้องใช้วิทยาศาสตร์เยอะหมอหมอไม่พูดนะว่าอะไรแต่หนูต้องรู้
ต้องรู้นะ ซึ่งอาการเหล่านี้ ต่อให้เราเลิกใช้วันนี้แล้ว
แต่มันตกค้าง พอมาตกค้างปั๊บเราจะทำให้เราหูแว่ว
เราก็จะจินตนาการว่าเราโดนผีเราถูกของ เราก็ต้องตะเวนไปรักษาเรื่อยเรื่อย ค่ะ
พอรักษาปั๊บเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องหมดเงินหมดทอง ค่ะใช่ อ๋อ
หมอปลาบอกเลยว่าไม่ใช่อาการผีเข้าหรือเกี่ยวกับพูดผี
วิญญาณปีศาจอะไรหรอก แต่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่า ไม่ใช่ทางศัยศาสตร์แล้ว
ก็คือว่าเธออาจจะมีความเครียดแล้วก็ได้รับการรักษากินยาเยอะ
อาจจะทำให้มันมีสารตกค้างและทำให้เธอคิดมากมีอาการหูแว่ว
แต่หมอปลาบอกว่าถ้าคุณไอซ์เนี่ยอยากจะรักษายังไงก็ยินดีนะ

ทีนี้ทีมข่าวและหมอปลามาตามอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องที่พระอาจารย์อุ๊ดทำพิธีไล่ผีให้เธอ
อันนั้นน่ะน่าตกใจกว่าเรื่องแรกอีกนะ

ไปถึงสำนักสงฆ์วัดป่าน้องตะครองเลยค่ะ
ไปถามซิว่าจริงหรือเปล่า
ไปพบกับพระอาจารย์คำผินบุญจำหรืออาจารย์อู๊ดนี่แหละค่ะ
รับว่าตัวเองก็คือพระที่ได้ทำพิธี
แล้วก็กระทำอนาจารย์นางสาวไอซ์ด้วย

มันเป็นการรักษาอาตมาทำตามหลักวิชาที่เคยเรียน

ก็คือพระอาจารย์ยืนยันว่ามีเวทมนต์มี
มีเวทมนต์ใช่ไหมอันเนี้ย

แสดงว่าพระอาจารย์ก็ต้องยืนยันว่าจะมีเวทมนต์
ผมช่วยคนเป็นบางครั้งบางคราวไม่เกี่ยวว่ามันมีคนมา
มีก็ว่าว่าตามที่เขาพูดอะ
มันก็มีหนังสือเราก็เรียนมาอยู่เวชศาสตร์

ถ้าเกิดไม่มีจริงพระอาจารย์อวดอุตลินะ

คุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงที่ทำพิธีเนี่ยเนี่ย

ในวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ย

ไม่น่าจะใช่แล้วนั่น

แต่อย่างนี้ค่ะระหว่างที่ทีมข่าวทีมหมอปลาลงพื้นที่ไปคุยกับพระอาจารย์อู๊ดเนี่ยนะ
เขาบอกว่าพระอาจารย์อู๊ดมีท่าทางคล้ายกับคนเมาอะ
คือได้กลิ่นสุรามาตลอดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนึงนะว่าเอ๊ยังไงหรือเปล่า
อ่า ตำรวจ มาแล้ว ค่ะ ทีนี้ ตำรวจก็ต้องมาค่ะ
ตำรวจภูทรหนองสองห้องมากันสามนายเดินทางมาถึงสำนักสงฆ์วัดป่าน้องตะครองนี่แหละ
มาทำไมอะมาเชิญพระอาจารย์
เชิญพระอาจารย์ไปปราบผีที่ไหนอีกเหรอ วายไม่ไปแล้วไปสอบสวนนี่แหละ เออ อ๋อ
ไปคุยกันหน่อยพระเป็นพระจริงหรือเปล่า

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปแล้วว่า

สิ่งที่ทำเนี่ยพิธีที่เรียนมาเนี่ยมันใช่ไหมมันเหมาะไหม
เอ่อดิฉัน ขอบอกว่าไม่ถูกต้องได้ไหมคะ
พูดได้เลยเนอะ โอ้โหมันมันดูแล้วมันไม่เหมาะจริง พูดได้เลย
อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ว่าพูดได้เลยว่ามันไม่ถูกต้อง
ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องฝากทางพระผู้ใหญ่ท่านพิจารณาดูนะคะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะต้องถึงมือหมอปลาเหมือนกัน
เพราะว่าสาวใหญ่ชาวปราจินบุรีคนนี้เธอบอกว่าเงินในบ้านเธอเนี่ยหายประจำ
แต่ไม่มีร่องรอยของขโมยเลยค่ะ
คุณแล้วเงินหายไปได้ไงอะ นั่นน่ะสิเขาบอกว่า อ้าวทำไมอะ
หรือว่าผีมาขโมยเงินตอนเธอหลับ
ผีนี่นะผีขโมยเงินไปซื้อข้าวกินเหรอคะ
ผีบ้าสิคุณ เออนั่นน่ะสิ
สาวใหญ่รายนี้ชื่อว่าคุณธัญพรนำสินอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เธออยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามห้าหมู่ที่เจ็ดตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

ซึ่งบ้านก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวเนี่ยสีเขียวแบบนี้นะ
เธอก็พาผู้สื่อข่าวเดินดูรอบบ้านเลยเดินสำรวจในบ้านรอบบ้านหมดเลย
คุณธัญพรเขาก็เล่าด้วยสีหน้าค่อนข้างจะกังวลใจนิดนึง
ว่าจุดเริ่มต้นของเงินที่หายไปแบบไร้ร่องรอยเนี่ยนะ

นานแล้วอย่างนี้ทุกคืนเธอจะนับเงินกับลูกชายแล้วค่อยเข้านอน
ตอนนั้นมีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท
เมื่อนับกันแล้วเนี่ยนะก็มัดหนังยางใส่กระเป๋าเอาไว้แล้วไว้ในห้องนอน

ปรากฏว่าตื่นเช้ามาเฮ้ย เงินหายไปหนึ่งหมื่นบาท

เพราะว่าสำรวจดูแล้วไม่พบร่องรอยของบ้านที่ถูกงัดค่ะ
หรือไม่มีรอยขโมยแต่อย่างใดเลยค่ะ

จากนั้นมาก็มีเงินหายเรื่อยทีละพันบ้าง

บางคืนยัดเงินไว้ใต้หมอน

ไม่ครบอีกแล้วเธอยืนยันเลยว่าเธออยู่กับลูกสองคน

ถามแล้วถามคาดคันลูกชายลูกสาบานเลยแม่
ไม่เคยขโมยเงินแม่แน่นอน
และตัวเธอก็เชื่อว่าลูกไม่ทำ
ลูกฉันลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันไม่ทำ
เพราะว่าถ้าลูกอยากจะใช้จ่ายอะไรลูกจะมาขอแม่ตลอด
น่าคิดแล้วนะว่าให้มาขโมยกันไป
ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาตอนเย็น
กับลูกชายนั่งนับเงินอีกแล้วค่ะนับเงินทุกวันค่ะคุณ
นับได้ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็เขียนเลย
ช่วยกันสองสี่ตาเลยนะ
เขียนจำนวนเงินไว้บนธนบัตรนะคุณนึกออกไหม
เขียนตัวเลขไว้บนแบงค์แล้วก็มัดเก็บไว้
สองสามแปดศูนย์ ถูกต้องจากนั้นเธอก็ออกมานั่งคุยกับญาติข้างบ้าน

ลูกชายก็นั่งทำงานอยู่ในบ้านพอกลับเข้าบ้านนับเงินอีกที

เฮ้ย เหลือเท่าไหร่
เหลือก็มีอยู่สองพันสามร้อยแปดสิบ

รวมแล้วเงินเธอหายไปแล้วประมาณสี่หมื่นบาทไปฟังคุณธัญพรเล่ากันดีกว่าค่ะ
ในใจก็คิดว่าเหมือนกลัวโดนคุณไสยคนทำของใส่แล้วเสกเงินเราไป
แต่ถ้าในความเป็นจริงมันก็พิสูจน์ยากแต่มันก็เป็นความเชื่อของหนู
เพราะมันไม่มีใครเข้าบ้านคือเราเข้าห้องแล้วเรานับเงินเสร็จเรานอนเลย
นอนเลยเราตื่นมาเราก็นับเงินต่อเลยคือเราไม่ได้ออกนอกห้องแต่ก็ยังหาย
คือเราเข้านอนแล้วก็ล็อกบ้านกลัวค่ะยอมรับว่ากลัวจนครั้งที่แล้วกรี๊ดหนักมากเลย
ร้องร้องลั่นบ้านเลยค่ะหายปุ๊บร้องลั่นบ้านเลย ไม่ไหวแล้ว
จนมาเมื่อคืนเนี่ย ถึงที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ หมดหมดปัญญา
ขอร้องให้ผู้รู้และผู้ที่แก้ได้ช่วยหนูหน่อย หนูกลัวเป็นประสาท

คุณพี่เขาบอกว่าเขากรี๊ดเลยนะเพราะรู้ว่าเงินหายเนี่ย
ตอนแรกเธอบอกเธอไม่ได้คิดจะพึ่งหมอผีอะไรที่ไหนยังไงเพราะว่าเพิ่งจะไปหาพระแถวบ้านมา
หลวงพ่อก็ให้หินเมื่อกี้ที่เธอโชว์ให้ดูเนี่ย

หลวงพ่อจะรู้เพราะหลวงพ่อเนี่ย

ถ้าผีไม่เลิก

นั่นไงเรื่องนี้พระก็ต้องมาเกี่ยวด้วยแล้ว
เอาจริงพระทำพิธีให้

แน่นอนที่ขโมยเงินเธอไปเพราะว่า
เธอไม่มีทางนับเงินผิดเธอนับแบบนี้

กลายเป็นทางผีเข้า
เฮ้ย ทางผีเข้า

เพราะว่าถ้าไม่ซ่อมมันจะรั่วเยอะกว่านี้

เออมันจะไม่ได้หายแค่เงินน่ะ

ก็ซ่อมเขาก็ให้เนี่ยช่างเห็นไหม
ซ่อมแซมหลังคาที่เป็นรูให้เรียบร้อย

หมอปลามือปราบสัมภเวษี

หมอปลาอาจจะอาจจะต้องมาซ่อมหลังคาบ้านบ้างอะไรบ้าง

วงจรปิดแล้วเราจะจับผีได้เลย

อาจจะเป็นผีผีขโมยก็ได้

เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ถ้าหากว่าเราจะขับรถออกจากซอยตอนกลางคืนเนี่ย

เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมสังเกตภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ

แล้วค่ะรถกระบะดำคันนี้พุ่งมาจากซอยยังไงอะ
ชนพี่แท็กซี่ไปเต็มเลยอะคุณ

โอ้โหงานนี้ก็ตกอกตกใจทั้งคนขับแท็กซี่
แล้วก็รถคันอื่นที่ขับมานี่แหละค่ะ
แต่ถึงแม้คนไม่บาดเจ็บอะไรนะ
แต่ว่ามันก็เสียหายอยู่เหมือนกัน

นะคะเหตุการณ์นี้ก็คงคาดว่าทางรถกระบะเนี่ยน่าจะไม่ทันสังเกตว่ามีรถแท็กซี่ที่กำลังสวนมา
รถที่สูงหน่อยนึงถูกไหมแล้วก็ออกมาจากทางแคบ

อาจจะต้องแบบคือซอยมันแคบเนอะ

เพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนกันตรงนี้แหละนะคะว่ามันก็คือเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหาก
ว่าเราไม่ระมัดระวัง ยังไงก็ฝากเตือนกันละกัน ขอบคุณภาพด้วยนะคะค่ะ เออ
จากแฟนเพจตะกรวดขับรถค่ะ ค่ะมาจากเรื่องราวของรถกระบะคุณผู้ชมไปดูรถจักรยานยนต์กันบ้าง
รถจักรยานยนต์คันนี้เขาขับมาด้วยความเร็วแต่ฝน
ตกและถนนลื่นก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
ถลายมาสุดแล้วหยุดที่เก๋งค่ะคุณ
โอ้โหคุณคะเจ็บตัวไป

เพราะว่าจะเบรกทีมันก็ลื่น
แล้วถนนอย่างนี้ฝนเพิ่งตกหยุด
มันลื่นค่ะคุณลื่นมากด้วย
แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ชะลอความเร็วลดลงนิดนึงนะคะ

เขาเตรียมรอเลี้ยวเพราะว่ารถพ่วงอยู่ข้างหน้าไง

แล้วรถจักรยานยนต์คันหนึ่งก็ขี่มาความเร็วระดับหนึ่งแหละ

พอมันเบรกกระทันหันกับถนนที่มันลื่น

ก็เลยถลายไปชนรถเก๋ง
แล้วก็ล้มระเนละนาดไปนะคะ
ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่ตัวคนขับไม่ได้เป็นอะไรมากยังไง
จริงฝนตกถนนลื่นเนอะ
จำกัดความเร็วขับขี่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกัน

แต่มันเป็นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะคุณ
แต่ชัวร์แน่คุณผู้ชมนะคะ

ภรรยาก็ไม่พอใจทะเลาะกันโวยวายใหญ่เลย

แม่ภรรยาเห็นเข้าอกอดรนทนไม่ไหว
เอาขวานจามหน้าฝ่ายสามีฝ่ายชาย
เลือดตกยางออกเลยคุณผู้ชม
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงเหตุการณ์ตอนทะเลาะกันเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
แม่ยายเนี่ย

นั่นน่ะไอ้ลูกผัวมันด่ากูนั่นน่ะ

ปล่อยกูเลย มันเกินไป

นี่ เอาดิ นี่ มาก่อนต้น ใจเย็นพี่เจ็บ
โอ้โหเห็นอย่างนี้ก็น่าตกใจนะแล้วเรื่องค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวาย
คือพอเกิดการทะเลาะกันแล้วแม่ยายเนี่ยนะคะก็เอาขวานจามหน้าไปทีนึงเป็นไงล่ะ
บาดเจ็บพี่กู้ภัยก็มาช่วย แต่พอกู้ภัยมาถึงก็ไม่ไหวที่จะทะเลาะกันอีกนะน้องใบตอง ต่อค่ะ
จนคือพี่กู้ภัยบอกอ่างั้นตามสบายขอกลับก่อน เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยว
อย่าเพิ่งกลับเผื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
โอ้โหทะเลาะกันหนักหนาเหลือเกินนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มของเมื่อวานนะคะทางศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
เหตุเกิดภายในซอยเทศบาลสิบห้าตะบนท่าพริกอำเภอตราด
ก็คือสามีที่เมากลับมาบ้านแล้วก็ทะเลาะกับภรรยานี่แหละค่ะ
ภรรยาสมมุติว่าชื่อนางบีแล้วกัน
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาขึ้นเสียงโหกเวกโวยวาย
แม่ยายรู้สึกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวต้องมาห้ามซะหน่อยละ

เอาขวานจามลงไปเลยทีเดียวโอ้โห
คือมันเป็นแผลบริเวณหางคิ้วจนใกล้กับตาซ้ายอะคุณ
ผู้บาดเจ็บแบบนี้ค่อนข้างสาหัสเลยนะ
ผู้ภัยก็เลยรีบมาทำแผลให้ในเอนี่แหละค่ะ
ระหว่างนี้ก็รอคุณตำรวจมา

นายเอกับภรรยากับแม่ยายก็เลยทะเลาะกันรอ

มันยังไม่จบง่ายน้องใบตองคุณผู้ชม
คือแต่ว่าการทะเลาะที่ทำให้นางนางสาวบีเนี่ย

โอ้โหลงไปนัวกันแบบนี้
คือต้องบอกว่ามันเป็นการทะเลาะกันแบบไม่มีสติด้วย

ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะ

หนูไม่รู้เหตุผล ตามึงอะพ่อมึงอะเอาความมาจ้าตากู

เอาเลย เอาเอาที่มึงสบายใจ พ่อกูปกป้องกูแล้วเป็นยังไงฮะพ่อ
กูบอกเลยนะ
นี่กูเป็นคนทำอะ

นายเอเขายังบอกว่าตัวเขาไม่ได้มาไม่ได้มาอ่า

เมาแอเป๋กันแบบนี้นะคุณ

เขาทะเลาะกันแบบนี้อยู่นานกว่ายี่สิบนาที

ก็เดินขึ้นมาที่รถกู้ภัย

พาผมไปรักษาที่โรงพยาบาลตราด
ก็จบแบบนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนี่
ก็บอกว่ารอบแรกที่ไปถึงเนี่ยนะ

แต่ก็ยังทะเลาะกันอยู่ในมือมีอาวุธมีดด้วยเออก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวรอก่อนรอจังหวะก่อนแล้วกันส่วนคลิปที่สองที่ดูไปเนี่ย
ทำแผลให้นะคะทำแผลให้กับตัวสามีกับ ภรรยาที่กำลังทะเลาะกัน
พี่กู้ภัยเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีก็เอาพากันหนีออกมาก่อน
เพราะกลัวจะโดนลูกหลงไงนะแล้วก็ยังนำมีดเนี่ย
นำมีดมาโชว์ให้กับทีมข่าวดูด้วยว่ามีดที่เขาใช้เขาถือเขา
ทำร้ายร่างกายกันเป็นยังไง อ๋อนี่อุ้ยหาใหญ่อะ
ไม่ธรรมดานะ แถมบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ได้รับแจ้งว่าบ้านนี้ทะเลาะกันบ่อย
แต่เป็นลักษณะแบบด่าทอกันเฉย
แต่คราวนี้ถึงขั้นเลือดตกยางออกทีเดียวก็สาหัสพอสมควรค่ะ
แล้วถามหน่อยเถอะทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันทำไมเอ่ย
ไม่ลงรอยกันค่ะเห็นไหมปัญหานี้
คือเมื่อวานก่อนนะคะแม่ยายไล่ลูกเขยออกจากบ้าน

แต่ว่าตอนนี้เอาอัปเดตอาการกันหน่อย

แต่ว่าเรื่องของคดีความก็ต้องเรียกตัวมาสอบ

ครั้งหนึ่งตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ก็เป็นคดีทำร้ายร่างกายด้วยเนาะจริง
คือเป็นเรื่องในครอบครัวแหละเราอยากให้คุยกันอย่างมีส
ติละกันคุณผู้ชมไม่ได้นิยมความรุนแรงกันในครอบครัวดีกว่า
มาค่ะคุณอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ไม่ได้เกรงใจตำรวจเลยนะจ๊ะ
เพราะว่ากลุ่มชายชะกันกว่าสามสิบคน
รุมตีคู่อริอยู่หน้าโรงพักระยองอะคุณ
โอ้โหตำรวจก็เต็มเอายังไงตำรวจ
เอาเลยไหมจับเลยไหม เอาไหมเอาไหม
พอพอพอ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

อ๋อ ปล่อยกูได้ฮะ
ไปหมดเลย
ไปโน่นเลย
เอาเลย
ตำรวจอยู่จริงๆ ขนาดโรงพักแท้ๆยังไม่มีความเกรงใจเลยน่ะ น่าเกลียด จะเป็นพวก
เห็นครับพี่หัว
เฮ้ย
โดนแน่
เจ้าที่ตำรวจ

เฮ้ย
เฮ้ย

หยุด

ย
นี่นี่นี่นี่นี่

โอ้โหเหมือนดูหนังสงครามค่ะคุณ

คุณดูสิคะตีกันเป็นนาทีนาทีไม่เลิกเลยค่ะ

แต่คุณรู้ไหมคะตีกันอยู่เนี่ย
พระยองโอ้โหตำรวจก็อยู่ด้วยอะค่ะ
ตำรวจก็อยู่ยังตีกันขนาดนี้เลยเหรอคุณ
ไม่กลัวตำรวจเลยเหรอไม่กลัวติดคงติดคุกถูกจับถูกปรับอะไรกันเลย
นี่มันกลายเป็นสังเวียนของกลุ่มชายชะกันกว่าสามสิบคนที่ตะลุมบอลกัน
ตำรวจห้ามก็แล้วไม่มีใครสนใจตำรวจเลยเหรอ
โอ้อีกฝ่ายพยายามขึ้นรถหนีก็แล้วตะกี้ยังถูกดึงลงมากระทืบซ้ำอีกซ้ำอยู่งั้นอะ
วุ่นวายไม่จบค่ะตำรวจก็ห้ามแล้วโอ้โหแต่คุณกว่าจะห้ามศึกได้ต้องบอกว่าใช้เวลานานมาก
เพราะที่เราดูกันไปนี่ก็หลายนาทีนะ สาเหตุมาจากอะไร
นี่เลยนายรุ่งโรจน์ตันทคูณอายุสามสิบแปดปีพนักงานขับรถพ่วงก็คือชายเสื้อแดงนะคะ
ชายเสื้อแดงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนี้คนนี้บอกว่าขณะที่เขาขับรถพ่วงไปส่งสินค้าที่ท่าเรือ
เกิดเหตุทะเลาะกับพนักงานของอีกบริษัทหนึ่งแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย

ก็ที่มาที่เนี่ยที่มาเนี่ยเขามาแจ้งความ
มาแจ้งความเสร็จในระหว่างที่กำลังรอบันทึกปากคำนะ
ปรากฏว่ามีผู้ดูแลบริษัทรถพ่วงคู่กรณี
ก็เดินทางมาที่สพเมืองระยองเช่นเดียวกัน
ก็เลยทำให้สองฝ่ายโตเถียงกันไป
เปิดศึกกันขึ้นกลางเนี่ยสพระยองกันแบบนี้
โห มาถามผู้กำกับหน่อย
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชนันวัฒนวรางกูล

ท่านก็บอกว่าเบื้องต้นเรียกเจ้าของบริษัททั้งสองฝ่าย
มาสอบสวนแล้วเพื่อจะหาตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
มาดำเนินคดีต้องทั้งหมดเลยนะคะ
เพราะเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมาก
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยทั้งที่คุณเนี่ยอยู่ในสพนะอยู่เนี่ย
เห็นไหมหน้าสถานีตำรวจเอาง่ายยังจะตีกันขนาดนี้ไม่เกรงไม่กลัวอะไรเลย
ซึ่งทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทรถพ่วง
ที่บรรทุกสินค้ามาลงที่ท่าเรือแล้วก็เป็นบริษัทที่ประมูลงานมาได้เหมือนกัน
ก็เลยเหมือนคำเหม็นเหมือนคำเหม็นกันนะคุณ
มักจะเกิดเหตุกระทบกระทั่งอะไรต่างนานากันอย่างนี้
มีแบบไม่ถูกใจบ้างคอมเมนต์กันบ้างเหมือนแย่งงานกัน
เออประมาณนั้นแหละแต่ก็เอาจริงนะคุณ
คนทำงานธุรกิจเดียวกันค่อยพูดค่อยจาเอื้อเฟื้อต่อกัน
เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าที่พูดมันอาจจะดูทำยาก

มันต้องทำ มันต้องทำแล้วมันก็ต้องใช้ความใจเย็นลงมาหน่อย
ถูกไม่อย่างนั้นบางทีอาจจะเสียหายทั้งคู่

หมดสองบริษัทนี้ตกปัดตกเลย

คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้อของยุคนี้
มันก็ยุคออนไลน์อะเนาะก็ช้อปปิ้งกันไปสิ

แต่ว่าสิ่งที่กลัวกันก็คือของไม่ตรงปก
ไปดูคุณพี่คนนี้หน่อยสั่งซื้อฟันปลอม

ได้ไหมวะ อ่าได้ อืม เอาน้ำตุ้ง
นี่นี่ วันมัน เฮ้ย ไหล ปฏิกตังปี อืม

ด่ามาเลย น้อย มันก็ เลย

โอ้ยตายแล้ว

เป็นคนใต้อะเนาะเขาก็จะมี
คำศัพท์มีภาษาอะไรแบบชาวใต้เวลาไม่พอใจ

แต่มันจะโกรธก็โกรธขำก็ขำเหมือนกันนะ
คือเขาสั่งอะไรนะคะ เขาสั่งฟันปลอมเขาจะไม่ฟันปลอม ก็ไม่ใช่ฟันจริงนี่ที่ได้มา ก็ฟันปลอมอยู่นะ มันเป็นฟันปลอม
ของปลอมจริงๆอะ ก็มันคืออะแปลว่าจริง มันคือฟันปลอมจริงๆแปลว่ามันเป็นของจริง ไม่ใช่สิมันเป็นของปลอม
เข้าใจไหม ก็แปลว่าสั่งฟันปลอมแต่ได้ของฟันปลอมจริง เอาอย่างนี้คุณดูคุณดูแล้วคุณพิจารณาเอามันคือฟันอะไรไม่เหมือนเป็นฟันยางของเล่นน่ะ ถูกไหม เออคือพอแกะมาเอา อ๋ อ
ก็โกรธโมโหก็โมโหแต่ขำก็ขำฉันสั่งฟันปลอมแต่ทำไมได้ฟันแบบนี้มาเป็นฟันเหมือนฟันยาง
เออส่วนราคานี่นะราคาก็ไม่ได้น้อยนะคุณ
สั่งมาแบบนี้คือราคาหกร้อยกว่าบาทนะ

บางคนที่เป็นชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกนี่
สั่งคืนขอคืนเงินได้นะ
ถ้าแบบของไม่ตรงปกแบบนี้บอก
ติดต่อไปทางผู้ขายได้เลย

ร้อยห้าสิบ เออ ทำไมล่ะอย่างนี้มันแปลว่าอะไรอะ

คือบางทีทางร้านเขาอาจจะไม่ได้เจตนาที่จะหลอกลวง
แต่มันอาจจะเป็นการสื่อสารหรือเข้าใจผิด
มันมีเหมือนกันนะบางทีแบบว่าเห็นในรูปดูเหมือนเป็นชิ้นใหญ่

มันก็เป็นไปได้นั้นรูปที่เขาโฆษณาในออนไลน์
ยังไงก็แล้วแต่กรณีนี้เนี่ยก็ลองเคลมดู
นะถ้าซื้อของออนไลน์อย่างนี้ก็คุยได้แหละ
คุณรู้ไหมตอนนี้ทำให้ดิฉันอยากเข้าไปสั่งฟันปลอมมาก

ที่ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
ตกลงมันเป็นฟันปลอมจริงไหมอะ

ดิฉันลงทุนกับการทำงานขนาดนี้เลยค่ะคุณ

เรื่องนี้มันเป็นเรื่องหล่อนที่เกิดขึ้นกับพนักงานส่งพัสดุ
เขาเอาสิ่งของไปส่งที่บ้านหลังหนึ่ง
แต่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านร้างค่ะคุณ
แล้วใครเป็นคนสั่งให้มาส่งอะคะ

บ้านเนี้ยเขาโทรไปเขาจะไม่รับสายเลย
แล้วคือต้องมาวางหน้าบ้าน
แต่ส่งหลายรอบแล้วนะของก็หาย

ซึ่งเขาเป็นพนักงานส่งพัสดุเอกชนนะคะ
เขาอัดไว้แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียล

ที่ไม่มีคนรับมานานกว่าสองสัปดาห์

เขาทิ้งไว้ที่บ้านหลังนี้นะ
ซึ่งลักษณะก็ดูออกเลยว่าเป็นบ้านร้าง

แล้วรอบก็เต็มไปด้วยใบไม้ย่ารกร้างไปหมด

ก็ไปเจอห่อพัสดุสีแดงที่เขาหยิบมา

ส่งตรงไหนยังวางอยู่ตรงนั้นที่เดิม

ใครเป็นคนมาส่งให้บ้านหลังนี้
ใครเป็นคนสั่งของให้บ้านหลังนี้

เวลาโทรไปไม่เคยรับเลย

แต่ที่ผ่านมาเขาบอกไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะ
มีของที่ส่งเอามาไว้เนี่ยก็ สุดท้ายเขาก็เหมือนมีคนเอาไปอะเหมือนหายไปอะ
แต่รอบนี้รอบล่าสุดที่ส่งไปเนี่ยเอกใจอยู่ว่าทำไมบ้านเหมือนไม่มีคนอยู่
ทีนี้ชาวเน็ตเข้าไปโอ้โหแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
เสียงเนี่ยแตกออกเป็นสองฝ่าย บางคนมองว่า แน่นอน แน่นอนเลยเขาใช้ความ ดำเนินสาย คือ
มันเป็นเรื่องลี้ลับ หรือ ไม่ก็ บางทีเนี่ย ผีอาจจะอยากได้ชุด ใหม่ละ ต้องวางหน้าบ้านแต่ส่งไลน์รอบแรก เขาก็ อ่ามี แบบว่า มีคน เอาแต่ รอบนี้
คุณ มันก็เกินไป
คือเขาเบื่อเขาใส่ชุดไทยมาหลายปี
คือยุคนี้ชุดไทยผีอาจจะไม่ชอบ

ซึ่งเข้าใจแหละว่าช้อปปี้ออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะแยะ
แล้วมันอาจจะมีโค้ดส่วนลดพอดีในช่วงนั้น

หรือว่าแบบเลขที่บ้านมันคาดเคลื่อนนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วเขาดันไม่รู้ก็เลยยังไม่ได้มาเอาไงใช่ไหม
เพราะว่าบางคนบอกเมียแอบสั่ง
กลัวผัวเห็นว่าสั่งของบ่อยก็เลยให้มาส่งบ้านนี้
แล้วเดี๋ยวว่างจะวิ่งวิ่งมาเก็บกลับบ้านไป

คุณชนะเขากำลังจะไปเอาของที่บ้านนั้นหรือเปล่า
คือก็เป็นไปได้นะประเด็นหลัง
เพราะว่าบางครั้งรับโทรศัพท์แล้วบอกให้วางหน้าบ้าน
สักพักมันหายไปแสดงว่าก็มีคนมาเอาไปจริง
คุณผู้ชมต้องเตือนกันแบบนี้ว่าสมัยนี้นะคะ
รู้หน้าไม่รู้ใจมีสามีภรรยาคู่นึง

ไปขโมยอะไรรู้ไหมขโมยเงินที่ต้นผ้าป่าอุ้ยทำได้ยังไงคะ คุณผู้ชมภาพวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ชัดเจนเลยอะดูตามลูกศรนี้แล้วกันนะจะเห็นว่า
ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้มาด้วยกันน่าจะเป็นสามีภรรยา
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านขายของ
ฝ่ายหญิงอ่าทำทีไปเลือกซื้อแมสซื้อของใช้
เออแล้วก็ทำทีดูต้นผ้า
ป่าอ่าคงจะทำบุญละมั้งแต่ไม่ค่ะ

ไปดึงแบงค์ออกจากต้นผ้าป่านะคุณผู้ชมเอาค่อยดูดีนะคะ

แล้วยังไงคะทำทีว่าดึงเงินออกมา

กางเงินออกมาแล้วเรียบร้อยไปยื่นให้ฝ่ายหญิงค่ะ
ส่วนเวลาที่ใครเดินผ่านไปผ่านมานี่นะเขาก็ทำเป็นแบบยืนไหว้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ไม่ให้เหมือนกับว่ามีพิรุธอะไรเหมือนกับเป็นคนมาทำบุญถวายต้นผ้าป่านี้ด้วย
เหมือนมาเสียบแบงค์ไว้เอง อะไรแบบนั้นเลยนะคะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็คงก็ถอดไปหลายใบอยู่อะ
เพราะว่ามันดูเบาเบามันดูหายไปหลายใบอะสุดท้ายก็ขี่รถหนีออกไปอืม
แนบเนียนมากนะคะเพราะว่าถ้าไม่ได้ดูวงจรปิดเนี่ย
จะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้ค่ะ ไปสอบถามนายสนธยา ค่ะ
แล้วก็เปิดร้านค้าภายในซอยหมู่บ้านพระปิดห้าซอยเอกชัยหนึ่งร้อย
แขวงบางบอนใต้เขตบางบอนกรุงเทพนี่แหละ คุณสนธยาบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่วัดบางบอนพอดี
พอดีว่าทางวัดจะจัดงานประจำปี
ปิดทองนามัศกาลหลวงพ่อเกษรวันที่สองถึงหกกุมภาพันธ์นี้

ตัวเองก็เลยเอาต้นผ้าป่านี้เอามาตั้งที่หน้าร้านค้า
กะจะให้ญาติโยมคนในหมู่บ้านมาร่วมกันทำบุญนะคะ
แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโจร
หรือมีคนที่คิดไม่ดีมาทำแบบนี้
ซึ่งก็มีหลักฐานชัดเจนจากวงจรปิดนี่แหละนะคะ
นายสนทยาบอกนะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความกับตำรวจนะ

อันนี้ถือว่าให้โอกาสโจรเลยนะ
ถ้าหากว่าผู้ก่อเหตุที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
อยากจะนำมาคืนก็เอามาได้
พร้อมจะให้อภัยเพราะว่ามันเป็นเงินที่ชาวบ้านเนี่ย

ส่วนเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนายสนธยาบอกว่า

บางทีเนี่ยก็แต่งตัวคล้ายกับพระ
มาอ้างกับเจ้าของร้านค้าที่ตั้งต้นผ้าป่าเอาไว้ว่า

โอ้โหมันทำได้ยังไงแบบนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยมีกล้องแบบนี้ดีแล้วจะได้เอาไว้ตรวจสอบนะคะ
เอาจริงกรรมอาจจะตามไม่ทันแต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรลงไปนะ

คุณค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนอีกแล้ว
เตือนกันสักนิดหนึ่งรถจักรยานยนต์คันหนึ่งกำลังเลี้ยวข้ามทางมาแบบกระทันหัน
บอกเลยงานนี้กระเด็น

แต่บอกเลยว่ากระเด็นชัดลอยขึ้นฟ้าไปเลยค่ะคุณ

จู่เลี้ยวตัดหน้าแบบกระทันหันไง

ยังไงว่ามีรถวิ่งสวนไปสวนมาแบบนี้

เลี้ยวกระทันหันแบบนี้อันตรายมากคุณผู้ชม

เราก็เอามาให้ดูไม่ได้ตอกย้ำอะไรนะคุณ

ขับขี่รถจะเลี้ยวจะอะไรยังไง

แล้วก็ดูจังหวะรถให้ดีก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ

อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้าน
มีน้องคนหนึ่งถือชามก๋วยเตี๋ยวอยู่ดี
แต่จู่ก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาค่ะ

เพราะว่าน้องผู้ชายคนที่เห็นในคลิปนี้นะคะ
เดินมาดีเหมือนจะเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวมาเก็บอะไรประมาณนั้น
แต่อยู่หยุดนิ่งแล้วก็เริ่มบิดตัว
มือไม้อ่อนแรงแล้วก็ลงไปชักเลยค่ะ
เนี่ยค่ะน้องที่อยู่แถวนั้นก็เลยตะโกนบอกแม่
แล้วคุณผู้ชมคะแล้วอาการที่เห็นที่เป็นแบบนี้คือ

นี้เกิดจากสมองส่วนใดส่วนหนึ่ง
ทั้งหมดทำงานเกินกว่าปกติ

ก็เลยเกิดอาการชักเกร็งขึ้นมาแบบนี้
ไปสอบถามเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีประวัติเป็นโรคลมชักด้วย

หลังจากนี้ก็คงต้องพักผ่อนเยอะ

เพราะว่าเชื่อว่าไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับทุกบ้านหรอกนะคะ

ก็ดูแลให้ดีทานยาอย่างต่อเนื่อง

ถ้าเป็นโรคลมชักไม่งัดไม่ง้าง
ไม่ถ่างปากนะเดี๋ยวเขาจะหายเอง

ไปดูคลิปนี้กันหน่อยอวสารหมึกแดดเดียว

ปรากฏว่ากองทัพมาบุกยึดค่ะ

ตอนที่กำลังจะเดินไปเก็บหมึกแดดเดียว

ฝูงแมลงวันนับพัน
นับหมื่นนับแสนนับไม่ถ้วน
ไม่ทั่วเลยจริง ตอมอยู่ค่ะ

มึนไม่ใช่สีของหมึกนะสีแมลงวันนะคุณ

ค่ะคือโพสต์ไปชาวเน็ต
ก็เข้ามาคอมเมนต์โอ้ยขนลุกคุณ

สะพรึงมากเสียงเหมือนฟอร์มูล่า
วัน เครื่องแรง
บางคนบอกว่าจิตตกเลยอะ

ถ้าเกิดคุณจะตากคุณจะอะไรก็ต้องแบบ
มิดชิดหน่อยไม่ใช่ตากกลางแจ้งอย่างนั้น
เพื่อความปลอดภัยสุขอนามัยเห็นแบบนี้ทิ้งดีกว่า
ค่ะโอ้ยมันรุ้นระทึกเหลือเกิน
คุณผู้ชมค่ะยังไม่จบนะเรื่องราวสนุกสนานแต่พักกันแป๊บเดียว
แล้วกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาติดตามกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยงงน้องใบตอง ยังไงคะ?
มีรถคันหนึ่งเนี่ยนะคะมันพุ่งข้ามฟากมา
แล้วมาชนกับรถที่จอดติดไฟแดงอยู่
เหมือนจะไม่เป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วอะค่ะ

กระจกแตกเหมือนกันนะ แต่เหมือนเขาไม่เหยียบคันเร่งอะเหมือนมันไหลไหลไหลมา
เราก็นึกว่าเอ๊ะรถควบคุมไม่ได้แต่ว่าตอนชนเสร็จเขาถอย
ถอยแล้วยังไงคะ เลี้ยวรถไปเลย อ้าวยังไงคะยังไงคะคำถามเกิดขึ้นโอ้โห ไปเลย อ้าว
คุณผู้ชมค่ะยังไงก็ตามเราไม่ได้สรุปเหมือนกันนะว่า
ผิดใครถูกคุณผู้ชมดูก็คงจะพอที่จะพิจารณาได้เอง
แต่ก็มาเตือนกันเพื่อความปลอดภัยว่า
อยู่บนท้องถนนเนี่ยมันต้องระวัดระวังจริง
ไม่ระวังตัวเองก็ต้องระวังคนอื่นนะคะ
มาเตือนภัยกันเนาะคุณผู้ชมเอาล่ะ

วันนี้หมดเวลาลงแล้วแต่คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบห้า
นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีรวมไปถึง
เสาร์อาทิตย์แบบนี้เจอกันเวลาดีสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่พรุ่งนี้ก็ยังคงเจอเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพของคุณครูชวนนักเรียนเนี่ย
มาเสิร์งยามบ่ายให้คลายง่วงนะคะ
จะได้สนุกสนานคึกคักกันในการเรียนกันค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป